อีกหนึ่งเรื่องแปลกที่จะพาคุณผู้ชมไปดู
เขาบอกว่าเจอควันเนี่ยมันพุ่งออกมาจากต้นข่อย
กิ่งคอยไม่ได้มีคนไปจุดจริงนะ

จริงหรือไปเลยค่ะไปดูต้นข่อยต้นนี้ค่ะ
ที่บ้านหลังหนึ่งนะคะอยู่ที่ตำบลนาม่วง
อำเภอศิลปาคมจังหวัดอุดรธานีคุณเห็นไหม
คุณดูดีคุณเห็นไหม ควันนิดนึงอะมันพุ่งออกมา คือมันมีควันประหลาดพุ่งออกมาสังเกตนะ
กิ่งของต้นข่อยต้นนี้ลักษณะเป็นควันสีขาวอะค่ะคุณ

ก็สร้างความตกใจให้กับเจ้าของบ้านมาก
เจ้าของบ้านทั้งตกใจทั้งงงเกิดอะไรขึ้น
นางวิริยาคำแสนโคตรนะคะเจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังบอกว่า

ประมาณช่วงเช้าหน่อยแปดโมง

เหมือนลักษณะเหมือนบุหรี่อะเหมือนควันบุหรี่อะออกมาเป็นแบบพุ่งออกมาเป็นระยะระยะแบบเนี้ย
จากกิ่งของต้นคอยก็เลยเรียกคุณแม่มาดูกัน
ปรากฏว่าคุณแม่ก็เห็นเหมือนกันนะคุณ
เป็นการยืนยันนะไปฟังเสียงเจ้าของบ้านกันค่ะ
เพราะว่าปกติก็คือกินข้าวอยู่หน้าบ้าน

ก็เห็นเป็นควันออกเลยจ้ะเหมือน

เหมือนเหมือนเหมือนคนจ้าเหมือนคนอันดูดบุหรี่แล้วก็เป่าควันประมาณนี้ไหม
มันประหลาดมากเลยนะคุณผู้ชม
เขาบอกว่าเขาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลยแบบนี้ค่ะ
ซึ่งหลังจากที่เห็นนะก็เรียกเพื่อนบ้านมาดู
ปรากฏว่าทุกคนก็เห็นเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้นะคะตัวเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่า
สาเหตุที่ควันพุ่งออกมาจากกิ่งข่อยต้นนี้
มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง นั่นสิ

ขณะที่ทางผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านเนี่ยนะ
เขาก็พากันบอกว่าอุ้ยต้นคอยเนี่ยถือว่าเป็นต้นไม้
ที่มีเทวดานางฟ้าสิงสถิตอยู่นะ

ชาวบ้านก็เลยเชื่อว่าต้นนี้อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่แน่นอนเลย

ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เรายังไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่า

ถ้ามีความคืบหน้ายังไงรายการตลอดข่าวของเราจะมาอัปเดตให้คุณผู้ชมฟังนะคะ

เดี๋ยวรอดูสาเหตุที่แท้จริงกันก่อน

วัน ที่ ยี่สิบห้าแล้ว นะคะ วันศุกร์นี้เราก็จะได้ลุ้นกันต่อ ค่ะ ก็ใกล้ แล้วนะ เอออีกสามวันนะ ค่ะ
มันประหลาดจริง คุณผู้ชมก็ถามดิฉันมาเยอะมากเลยค่ะ

เหมือนแบบประหนึ่งว่าจะทวงอะไรดิฉันบางอย่าง

เดี๋ยววันต่อไปก็อาจจะมีเรื่องที่น่าสนใจกว่านี้มาฝาก